คุณผู้ชมครับได้ยินคำพูดที่ว่า

แต่วันนี้จะให้ดูภาพยนตร์แล้วย้อนดูตัว
คุณรัชพรเคยดูภาพยนตร์เรื่องไหน
แล้วเกิดแรงบันดาลใจเป็นแบบ

เอาจดจำมาทำปฏิบัติตามไหม
มีมีบางคำบางคำพูดในบทอะไรอย่างนี้
รู้สึกว่าเออดีเหมือนกันเนาะน่าเอามาทำตาม
ใช่อย่างของผมเนี่ยพวกภาพยนตร์เรื่องรักชาติเกี่ยวกับรักชาติก่อนนะ
อันนี้ก็ทำให้เรารู้สึกเออภูมิใจในความเป็นคนไทยอะไรแบบนี้
ส่วนตอนนี้มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งออกมาครับ
เป็นการสะท้อนชีวิตของนักเรียนอาชีวะในยุค เก้าสิบ
แต่ปรากฏว่า คือเขาวิเคราะห์กันว่า
ที่นักเรียนตีกันช่วงนี้บ่อยเนี่ย

แล้วก็มันทำให้หนังเรื่องนี้พอไปดูแล้วรู้สึกว่าฮอร์โมนมันพรุ่งพลาด

อ่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดกาลสินครับ

แม่
ถ้าอยู่ตรงนี้มันไม่เป็นยังไงมั้ง
เอาแน่เอามันเบิ่งหนังซ้ำนี่มันคือเปลี่ยนแนวนั่น
เอามันเบิ่งหนังซื่อๆมันคือเป็นแนวนั้น

คือเรียกแม่หลบแทบไม่ทัน

ชนอายุยี่สิบเอ็ดปี
เขาถ่ายเหตุการณ์ที่กลุ่มวัยรุ่นตีกัน
ถนนถินานนท์ตะบนกาลสินอำเภอเมืองจังหวัดกาลสิน
ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณอรัชพรฮะ

กลัวเป็นผมอาจจะไม่ถ่ายได้นานขนาดนี้ด้วยซ้ำ
นี่ฮะเจ้าของคลิปกับครอบครัวนะ
ไปเจอกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มรวม
รวมแล้วเขาว่าห้าสิบคนได้
ทะเลาะแล้ววิ่งไล่กันนั่นนะครับคุณผู้ชมฮะ

บริเวณลานจอดรถจักรยายนต์ประตูทางเข้าออกฝั่งโรงหนัง
ลักษณะท่าทางเหมือนจะเขม่นกันแหละ
เหมือนจะมีเรื่องกันแหละดูออก

เบิ่งหนังกะหยังตีกันเนาะ

แปลว่าดูหนังอะไรแล้วตีกันนะอินเกินจริง
นี่แหละมีชาวเน็ตเข้าไปแชร์กว่า สามพัน ครั้ง
แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก

น่าจะเกิดจากการเรียนแบบภาพยนตร์ดัง

ที่เพิ่งจะเข้าฉายก่อนอันนี้เขาคาดกันว่านะ
เขาคาดกันว่าเฉยนะฮะ
เพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยนัดมาเจอกันหลังจากหนังฉายจบ

ใครก็จะมาซื้อของไม่สนใจนะฮะ
นี่แหละครับเดี๋ยวฟังเสียงเจ้าของคลิปกันหน่อยฮะ

ก็เลยเห็นเขาเริ่มมีปากเสียงกันมานะครับ
ก็เลย มีเริ่มมีปากเสียงกันมาเริ่มทะเลาะกัน
สักพักหนึ่งก็เริ่มมีเกิดอาการแบบว่า
เริ่มตีกันตั้งแต่ตรงโซนตรงรถเนี่ยครับ
วิ่งไล่กันออกไปทางถนนใหญ่นะครับ

เขาจะไล่ตีกันออกไปทางตรง หลังบิ๊กซีครับ
ก็คือเกิดตีกันก็น่าจะมี

พบว่ามีพลเมืองดีครับ

โอ้โหสงสัยจะจะตีกันแล้วล่ะคุณตำรวจนะฮะหรือจะพยายามทำร้ายกันเนี่ยหน้าห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีกาฬสินธุ์เมื่อห้าโมงเย็นนะครับจากนั้นก็แยกย้ายกันไปไม่มีใครบาดเจ็บหนักนะฮะแล้วก็ไม่มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความส่วนสาเหตุคาด
น่าจะเกิดความคึกขนองหรือว่าเขม่นกันมาก่อน
หลังจากนี้ตำรวจจะส่งตำรวจสายตรวจนะครับ

ที่พวกพี่เขาน่าจะมาประลองกำลังกัน
อ๋อมาประกาศศักดากันว่าอย่างนั้น